อาจจะเป็นด้วยหลาย ๆ อย่างนะครับด้วยปัจจัยต่างๆ ซึ่ง
ธีราทรเองก็ออกมาเปิดเผยหลังเกมนี้ด้วยนะครับเขาก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าเกมที่พ่ายกัมบะโอซาก้าไป หนึ่งต่อ
ก็ยอมรับว่าปีนี้คู่แข่งแต่ละทีม
ต่างก็จ้องจะมาล้มแชมป์เก่าอย่างมารินอสกันทั้งหมดเลย
แล้วครั้งนี้เนี่ยทีมก็ต้องกลับไปแก้ไขจุดผิดพลาดให้เร็วที่สุด
นะครับแล้วธีราทรเนี่ยก็ยังเปิดเผยอีกว่าเสียใจที่ไม่สามารถเก็บสามคะแนนได้
แล้วก็ยังพูดถึงสไตล์การเล่นของทีมในปีนี้นะครับ

แล้วก็แน่นอนพอโฟกัสมากขึ้นทีมก็เล่นได้ยากขึ้น
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้จังหวะลูกที่เสียประตูแรกเนี่ย
เป็นความผิดพลาดกองหลังก็รับไปเต็มๆ
เดี๋ยวก็ต้องไปลองดูกันครับ
มันก็แน่นอนแหละทุกทีมมันก็จับจ้องมาที่โยโกฮาม่าอยู่แล้วเพราะว่า มันไม่เหมือนปีที่แล้วที่เราก็เหมือนเป็นทีมที่ เอ่อ นอกสายตาของของทีมอื่นๆมันก็อาจจะไม่ได้โฟกัสของการเล่นของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมากมากมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ปีนี้เราเราเป็นปีแล้วเราเป็นแชมป์แล้วปีนี้เรามันก็ทำให้คนที่เอ่อไม่ได้สนใจในในสไตล์การเล่นของทีมเราหรือว่า รูปแบบการเล่นของทีมเรากลับมาโฟกัสกับทีมเรามากขึ้นมัน
เป็นงานยากของของของทีมเรานั่นแหละ แต่ว่าเราก็ไม่จะจะไม่ได้ไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแท็กติก แต่อย่างใดแค่ทำทำให้เอ่อ ให้มันหนักขึ้น แล้วก็ทำให้มันดีขึ้น แล้วก็ เอ่อทำให้มันชัวร์ขึ้นมากกว่านี้ในในในหลาย ๆ จังหวะที่ที่เรามีการผิดพลาดอะไรเงี้ยก็ต้องลดความผิดพลาดให้น้อยลงที่เราที่เราได้เล่นมา แล้วก็มีมีการผิดพลาดหลาย ๆ แมตช์เหมือนกันครับ ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยในนัดแรกมันก็ยังพูดยาก ยังดูฟอครับ
คาแล้วพอฟองสบู่แตกมันก็จะเห็นนักเตะตกงานแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยมีนะ บางคนโอ้โหสามสามสิบกว่าสี่สิบนะเดี๋ยวดูอย่าง คิงคาซูยังเล่นได้เห็น ไหม ครับใช่ครับ อืม อืม ก็ยังเล่นอยู่นะครับแล้วหลายๆคนก็กลายเป็นตัวหลักของสโมสร

แล้วหลังเขาก็ให้ความสำคัญกับนักเตะจากอาเซียนมากขึ้น

อันนี้ก็ชื่นชมนะครับถึงแม้ว่าทีมจะแพ้
แต่เราเห็นนักเตะไทยเล่นฟุตบอลระบบของญี่ปุ่นได้
แล้วก็หวังว่าจะมีอีกหลายคนตามไป
อย่างที่ข้าวบอกเลยนะครับตองกวิน

ก็คือรางวัลที่เขาจะมอบให้กับนักเตะสโมสรที่มีนักเตะไทยทำประตูทุกๆห้าเกม
ถ้ามีสโมสรไหนทำประตูได้เกินแปดประตูขึ้นไปแล้วยิงได้มากที่สุดก็คือรับไปเลย
ก็คือมีการทำประตูจากนักเตะไทยเท่ากันก็คือ
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีสโมสรไหนที่ทำได้เกิน แปด ประตูนะครับเงินรางวัลนี้ก็จะถูกทบไป
Section ต่อไปก็คือหลังจากผ่าน สิบ นัดใครที่ได้ถึง แปด ประตูเนี่ยก็รับไป หนึ่ง หนึ่งล้านบาทก็คือทบกันไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายดีๆนะครับ
สมาคมก็ผลักดันมาเป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วครับ
ก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับพวกลีกต่างประเทศนะครับ
อย่างที่จีนเขาก็มีแบ่งแยกดาวสันโวนะครับของทั้งของคนจีนเองแล้วก็พวกชาวต่างชาติด้วย
ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แบ่งแบบนั้นเป็นทางการแต่ก็ใช้ใช้เงินเป็นตัวล่อ
ซึ่งทุกคนเนี่ยนะครับก็พยายามผลักดันผู้เล่นดาวรุ่งทีมชาติไทยหลาย
หลายคนเข้ามานี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมกับกิจกรรมนี้
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ